เดี๋ยวจะพาไปดูนก
นกมันก็จิ๊บปกติทั่วไป
แต่ไอ้นกตัวนี้ไม่ธรรมดาพฤติกรรมมันเหมือนกับคนเลย
คนยังไงก็นอนยังกับคนเลย
นกนอน
ไม่เอาหมอนข้างให้ด้วยเหรอคะ

ไม่เคยค่ะแค่นกหลับดิฉันยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ

บอกแล้วว่าทำไมไม่เอาหมอนข้างคะเผื่อจะนอนตะแคง
เอาเอามือไปลูบหัวเล่นกับมันได้ด้วย
รูปหัวเกาคางหลับเลยค่ะ
ก็คือน้องนารินีเสมอเชื้อหรือว่าน้องฟุคนนี้อายุสิบสองปี

แล้วคุณดูนะ อะนกเนี่ย มัน มันไม่ต่างอะไรกับสุนัขอะผมว่า ฝุ่น

เออกินเสร็จก็นอนเล่นเสร็จก็นอน

แล้วถามว่าไปซื้อมาจากไหนไอ้นกพันนี้

ตั้งชื่อให้มันนะ ชื่อว่าเจ้าชาเขียว ว่า โอ้โหดูมันหลับ
คุณดูมันหลับ น้ำลาย จะยืด ชา เขียว ชาเขียวหลับเหมือนจะกรนแล้วอะ ไอ้ ชา เขียว ชาเขียวหลับเพลินเลย เขาบอกว่าเลี้ยงมาได้เดี๋ยวตอนนี้มันอายุประมาณก็สองเดือนแล้วนะ ลักษณะของมันนะอย่างที่เห็น กิน อิ่ม นอน คุณเคยเห็นนกนอนไหม อ๋อเหรอ แล้วก็ นอนหลับกินอิ่มนอนหลับ ไม่เคยค่ะเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นี่ก็หลายปีมาแล้ว ไม่เคยเห็นนกหลับเลยครั้ง แรกเลยอะ เนี่ย มันหลับให้ดู
แถมมีผ้าห่มด้วย สุดยอด อืม มันแสนรู้ไงใช่ไหมคือเป็นนกแสนรู้นี่ก็แปลกนะเราไม่ค่อยเคยเห็นนกที่เชื่องขนาดนี้ปกติเคยเห็นนกแก้วนกขุนทองใช่ไหมอยู่ ในกรงพูดตามแต่เนี่ยอยู่ในบ้านเลยเลี้ยงกันแบบเป็นเพื่อนกัน ใช่